แล้วก็ตอนนั้นญาติเขาก็เลย
แต่ว่าหลักฐานแค่นี้พอไหมฮะพอนะ
ผมว่าเพราะว่าวันนั้นที่เราฟังอาจารย์ออสจำได้ไหม ครับ
ก็คือเลือดไม่ได้รับออกซิเจน อ๋อมันก็พัวพันกับไซยาไนด์ได้ ใช่ไหม เขาบอกว่าเลือดเป็นกรดใช่ไหม นั่นไง วันนี้พอความรู้เรื่องไซยาไนด์ ใช่ ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าแม้ว่าแพทย์จะชนะสูตรแต่ในขณะนั้นน่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเลือดเป็นกรด
แต่เพราะอะไรที่เป็นกรดมันไม่ได้ต่อ
เพราะฉะนั้นแพทย์ชนสูตรพลิกศพถูกแล้ว
ผิวดำอืมถูกไหมตำรวจก็ต้องเข้าใจว่า
พนักงานสวนก็ไม่รู้ หมอก็ไม่ระบุเพราะฉะนั้นผมเชื่อ
ว่าถ้าเขาตั้งข้อหาเรื่องของกรณีการตายของเจ๊น้อยได้
ครับแสดงว่าเขาเชื่อตรงนี้แล้วไง คือสาเหตุการตายเนี่ยนะ
คดีฆาตกรรมทั้งหมดจุดสำคัญอยู่ที่การชนะสูตรพลิกศพผล
การชันสูตรพลิกศพ อันนี้ชัดเจนเลยลองย้อนกลับไป
เรื่องผู้กับโจ้นึกออกไหมอ่าตายเพราะขาดอากาศหายใจ
ไม่ใช่ตายเพราะหัวใจวาย นี่เราจะเห็นภาพขึ้นมาเรื่อย
เรื่อยนะมันก็เป็นความรู้เพราะฉะนั้น ที่แรกผมยังแปลกใจว่าเอ๊ะ
ผมคิดไม่ออกนะว่าทำไมเขาถึงตั้งเรื่องเจ๊น้อยด้วย
นี่ไงผมฟังบอกเลือดเป็นกรดแล้วมาชนกับอาจารย์ออสก็ใช่แล้ว
เพราะอย่างถ้าเคสของคุณก้อยเนี่ยผลชนสูตรชัดเจนว่ามีสารสายนายในร่างกาย
ครับ ของสวัสดิ์ปู ก็ผ่าชนะสูตรทันก็พบสายนายในร่างกาย
ซึ่งซึ่งผลระบุว่ามันเป็นระดับเข้มข้นที่ทำให้เสียชีวิตได้ด้วย
ทันทีครับ แต่อย่างของเจ๊น้อยผักเอาละ ตอนนั้นไม่ได้เจอแต่ว่าเจอ
เลือดเป็นกรดนี่ไง คำตอบมันอยู่ตรงนี้ไง ซึ่งอาจารย์ออสบอก
ใช่ มันเป็น ปฏิกิริยาที่ อ่า มันเป็นมันเป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่งของคนได้รับ สารไซยาไนด์ อ่า
เข้าใจแล้วเริ่มจะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านจะได้เข้าใจว่า
มันมันถ้ามันมีผลชนสูตรพลิกศพมันต่อได้ อ่าแต่ถ้าเกิด
เกิดผู้ต้องหาเขาบอกมาเกี่ยวอะไรก็จะไปเลือดเป็นกรดอะไร
เกี่ยวอะไร กับฉันอะ สลัด มันมีมันมีสภาพแวดคือตอน นี้เลือด
สลัดก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ให้พิสูจน์แล้วอะ
คือวันนี้ที่ผมบอกรูปแบบของพฤติกรรมของการกระทำเนี่ย
อย่างประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยยี่สิบหกปกติเนี่ย
สารจะไม่รับฟังเรื่องที่เคยทำ เว้นแต่รูปแบบลักษณะ
และพฤติการของการกระทำทีนี้พอนั่งฟังเนี่ยครับ
เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพฤติกรรมเริ่มต้นเนี่ย
การจำนำรถ อืม ไปถ่ายรถจำนำรถเอารถ
แล้วที่สุดเขาก็ปลอมแปลงทะเบียนรถสวมใช่ไหมพฤติกรรม
ถัดมาเขาจะเริ่มทำอะไรเขาจะเริ่มเรื่องของ อะไรนะหวย
หวยค่ะ พอเริ่มหวยเนี่ยเขาพัฒนาการการเล่นหวย
เขาสร้างตัวละครนะครับมีนายเคมีกาวาว
แล้วพอสุดท้ายสรุปว่าในเคก็คือแด้
แล้วมันก็พันกันหมดเลยไง ถ้าถ้าต่อมาพัฒนาไปเรื่องวงแชร์
วงแชร์เนี่ยตัวเองแสดงเองเป็นเท้าและผมคิดว่าบางวงเนี่ย
จะไม่มีวงจริงเพราะฉะนั้นที่บอกที่ที่ทนายเขาบอกว่า
ไม่เคยเป็นเท้าแชร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่ใช่แชร์จริงนึกออกไหมนี่เขาพูดเองมันก็พันมาเอง
ทนายเขาบอกว่าเยนี่ไม่เคยไม่เคยบ้าไม่เคยก็จริง
ก็เราก็ว่าจริงไม่ได้เพี้ยนหรอก แล้วตอนนี้ที่บอกว่า
ไม่เคยเป็นเท้าแชร์แสดงแชร์วงนี้ไม่ใช่แชร์วงจริง
เหมือนที่เขาทำทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นแชร์อุปโลกที่ตั้งขึ้นมาถูกก็เนี่ยมีลิสต์รายชื่อให้ดูเหมือน
ส่งดอกอะไรกันมานั่งอะไรกันอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ผม
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะถ้าฟังคุณอ้อพูดเนี่ย อืม
แล้วที่ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้
เพราะที่เขาทำไม่มีเรื่องจริงสักเรื่องหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะ
โดยเฉพาะที่ที่คุณอ้อบอกอะไรนะตั้งวงแชร์มาเพื่อ

มันโหดมากนะอาจารย์ เพราะว่าวงแชร์เนี่ย
เริ่มวันที่ห้าสิงหา แล้วก็มีคนตายวันที่เก้าวันที่สิบ อ่า
อืมวันที่เก้าคือ คุณนุ้ยตำรวจ วันที่เก้าสิงหาก็คือ
คุณนุ้ยตำรวจ เจ๊น้อย วันที่สิบคือเจ๊น้อย
หลังจากนั้นถัดไปอีกของครูออสอ้อไม่แน่ใจว่าเดือนไหน
ก็ถัดมาอีกก็คือครูออส อ่าครูออสนี่ยี่สิบพฤศจิกา
มาอีกแต่เขาอาจจะคุยถ้าเคสไหนที่เขาคุยได้
เขาก็ยังไม่ทำที่ยังมีผลประโยชน์ต่อเขาอยู่
เขายังไม่ทำอืมก็คิดว่าอย่างนั้น
ซึ่งมันผิดปกติจากการเล่นแชร์อยู่แล้ว ซึ่งแต่ละคนก็จะต่อยอดไปอีก
ใช่ไหมอย่างเจ๊น้อยก็มีไปจำนำรถอะไรอีก อืมใช่ไหมมี ใช่ครับ
ยืมงงยืมเงินอีกครับ เพราะฉะนั้นถ้าผม
ผมตั้งวงขึ้นมานะชวนนะผมส่งไลน์หาเลย
ส่งไลน์หาอาจารย์ปรเมศหาคุณอ้อ หาพัฒน์หาพี่นนท์
มาเล่นแชร์กันนี่เห็นไหมลูกแชร์อย่างนี้นะ

แล้วก็ทำความรู้จักสนิทสนมไปมาหาสู่
ไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่
ชวนกันทำนู่นถึงเวลาที่ผมคิดว่า

ไปเที่ยวชวนไปทำบุญชวนไปปล่อยปลา

ก็เหมือนน้องอะไรนะที่รอดชีวิต

ผมว่าเรื่องนี้มันจริงถ้าดูว่าเขา
ตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลรักษาเรื่องอะไรเนี่ย

เดี๋ยวเขาได้เพิ่มเพิ่มแล้วก็เจาะไปเรื่อย
ตอนนี้ ตอนนี้เขาก็พยายามแจ้งข้อหาไว้ให้เยอะที่สุดแล้ว ใช่ไหม เป็นสิบสิบ ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็น
ต้นไปทางไทยรัฐทีวี